พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปที่ตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย
เขาทำกันเอาไว้เป็นคลิปปราบเด็กแว้นค่ะ
จะปราบแบบไหนอย่างไรมีรายละเอียดยังไงบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคลิปวิดีโอพรีเซนต์ปราบแว้นนะคะความยาวทั้งหมดเนี่ย
สองนาทีห้าสิบสองวินาทีเมื่อสักครู่นี้ตัดมาให้ดูคร่าวๆ
มีทั้งภาพการปิดถนนประลองความเร็วของเด็กแว้น
มีภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการปราบปรามแล้วก็รายละเอียดต่างๆค่ะ
โดยพันธุ์ตำรวจโทรนนท์สุรวิทย์รองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามตำรวจภูธรหาดใหญ่เนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องนี้เป็นแนวคิดของเจ้าหน้าที่
ที่เขาบอกว่าอยากจะจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา
เพื่อให้เห็นถึงการทำงานของตำรวจในการปราบรามกลุ่มเด็กแว้น
แล้วก็แก๊งรถซิ่งในเมืองหาดใหญ่อย่างเด็ดขาด
ตามนโยบายของพลตำรวจตรีกฤษกรพลีธัญวงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
และพันธ์ตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวร
ผู้กำกับการตำรวจภูธรหาดใหญ่นั่นเองค่ะ โดยตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็สา
มารถตรวจยึดรถซิ่ง แล้วก็รถดัดแปลงที่ผิดกฎหมายได้มากถึงกว่า สามร้อย คัน รวมถึงยังแทบจะไม่มีเด็กแว้นและรถซิ่งออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในยามค่ำคืน
โดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์เลยค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะระดมกำลังทั้งสี่ฝ่าย
ตำรวจทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ภาคประชาชน
ตั้งจุดตรวจสกัดทั่วเมืองหาดใหญ่
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ